จะพาไปร่องแพรชมพระอาทิตย์ตก
แล้วก็ฝูงนกกระยางนับพันตัว
ที่อ่างเก็บน้ำคลองหยาครับ
นักท่องเที่ยวตอนนี้เขาฮิตไปที่นี่กันมากเลยฮะ

บ้านปากหยาตำบลปลายพระยา

มีนกกระยางขาวนับพันตัว
ดอกบัวที่โผล่เหนือผิวน้ำนะครับโดยฝูงนกเหล่านี้จะบินมารวมตัวกันที่อ่างเก็บน้ำทุกวันในช่วงเย็นครับแล้วมันก็จะแยกย้ายกันบินออกไปหาอาหารในตอนเช้า

คนชอบดูนกส่องนกถ่ายรูปนก

เนื่องจากหนึ่งปีจะมีฝูงนกแบบนี้
มาเยอะแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น
นอกจากนี้นะครับบรรยากาศภายในอ่างเก็บน้ำคลองหยา

และยังมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่อย่างสมบูรณ์

เคยเห็นไหมครับฝูงปลาชะโดฝูงใหญ่สีแดงแบบนี้เลย
ว่ายขึ้นมาเล่นน้ำโชว์ตัวกันให้เห็นแบบจะ
สร้างความประทับใจแล้วก็ตื่นตาให้กับคนที่ได้มาเห็น ของจริงเป็นอย่างมาก อืมครับ
ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวและช่างภาพนะครับแห่กันไปถ่ายภาพถ่ายรูปกันเป็นจำนวนจำนวนมากเนี่ยครับ

เห็นแล้วมันสบายตาสบายใจเหลือเกิน

ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า
คุณผู้ชมครับอำเภอปลายพระยาเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยจะจัดหาเรือ
แล้วก็แพร่ไว้คอยบริการให้ร่องกันในอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับ
เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ